คุณผู้ชมอันนี้เอาให้ดูนะผู้หญิงคนนี้เขาขับรถมา
แล้วเจอมอเตอร์ไซค์แบบปาดหน้าป๊าบ
ผู้หญิงตามไปตามไปหาวินมอเตอร์ไซค์คนนี้จะให้ขอโทษ
แล้วเดี๋ยวดูนะทำไมวินมอเตอร์ไซค์นี่คือกราฟแบบพุ่งมากเลยนะ
อารมณ์ปี๊ดขึ้นมากเลยแล้วตอนที่ไปเจอตำรวจนี่คนละเรื่องกันเลย

ข้างหลังว่างเต็มเลยนะ พี่ก็แค่ขอโทษก็จบแล้วค่ะ แล้วพี่ทำไงอะ แล้วผมผิดอะไรผมทำอะไรผิดอะ ตัดหน้าไง ดีไม่ชนตาย ตายอะพี่ ทหารพูดดีๆดิ ภาพไม่เป็นเหรอเป็นทหารอะ เอาแล้วไงอะ แล้วไงอะ ก็แค่ขอโทษก็จบปะพี่หนูก็ยกมือไหว้แล้วอะ

ปรี้ยวมากจริง จริง ไม่ใช่ แล้วดูท่าเขาดิ คือขึ้นมากโมโหมาก อย่างเปรี้ยว ไม่ได้อาบน้ำ
อ่า นี่นี่ เดี๋ยวผมทำท่าให้ดู อ่านี่ใช่ ใช่ ต้องเอาพี่เบิร์ตไปสู้อะ เนี่ย
แต่ชุดพี่ไม่ได้เลยนะพี่ เออวันนี้ชุดไม่ได้ แล้วเห็นแบบนี้นะคุณผู้ชม
เอาจริงคือทางฝั่งสามีของผู้หญิงที่อยู่ในรถก็ต้องมาเคลียร์แหละ
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าผู้หญิงคนนี้เถียงกับมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เนี่ยข้ามเกาะกลางถนนมาแล้วขี่ตัดหน้ารถเก๋งไง
รถเก๋งเขาขี่มาเส้นตรงผนโยธินขาออกตรงแยกคอปอค่ะ
แถวดอนเมือง วินมอเตอร์ไซค์ไม่ขอโทษเถียงอีกอ่าใช่ อ่า
แล้วก็มาหาว่าฝั่งผู้หญิงพูดจาไม่สุภาพ
ท้าเลยไปหามาเลยคนที่เจ๋งที่สุด
วินมอเตอร์ไซค์นะตามมามาหาผู้หญิงถึงหน้าบ้าน
คือพยายามจะถามบ้านอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหน
เหตุการณ์นี้ฝั่งผู้หญิงเราเรียกคุณบีนะ
คุณบีสรรญาเงินปานคุณบีมากับพี่สาว
แล้วก็เลยไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอด
ทีนี้พี่เอกพบเหลืองประเสริฐซึ่งตอนนี้
เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
โอ้โห ก็แน่นอนแหละต้องดูแลเรื่องพวกแบบว่า
อิทธิพลใช่ไหมมาเฟียใช่ไหมรวมถึง พอไปบอกคุณเอกภพแล้ว
แล้วดูหน่อยซิจุดที่เกิดเหตุตรงไหนตรงไหน
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขาปัดมายังไงนี่

แต่ว่าหาไม่เจอก็ต้องฟังคุณบีสรรญาเขาเล่าหน่อยนะ
คุณสรรญาเขาบอกวันเกิดเหตุเนี่ย
จู่วินมอเตอร์ไซค์นั้นข้ามมาตัดหน้า
แต่ดีนะเบรกทันก็เลยไม่ชน
หลังจากนั้นวินก็โวยวายเลยโวยวาย
แล้วก็ไปเจออีกทีตอนจอดรถหน้าบ้านที่อยู่ห่างไปสักสองกิโล

ไม่คิดว่าวินคนนั้นจะตามมาถึงบ้านเลย
ก็เลยไปแจ้งความที่สอนอดอนเมืองครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือไปยัง

ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงคุณผู้ชมตำรวจสนดอนเมืองครับไปตามตัวพี่วินมาแล้ว

ชื่อพี่ธวัชชัยอุ่นใจเพื่อนนี่นามสกุลนะ
อุ่นใจเพื่อนอายุสี่สิบสามปี

เห็นหน้า อย่างนี้นะ คนเดียวกันคนเดียวกัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวกันเหรอ วันนี้ทำผมแบบเรียบแต้มา
เหมือนมะนาวที่บีบน้ำจนหมดแล้ว
พี่ธวัชชัยยอมรับวันนั้นเสพยาบ้าไปเม็ดหนึ่ง โอ้โห

แต่เป็นจังหวะไปส่งผู้โดยสารซอยนั้นพอดี

ยังเป็นป้าย ขาวอยู่จริงต้องเป็น ป้ายเหลืองแล้ว ก็ ก็ ข้าว
ส่วนเสื้อวินนะพี่เอามาได้ไงอ๋อ

แล้วเจตนาที่เราไปตามไปที่บ้านเขา

หมู่บ้านเจษดาซอยผลโยธินเจ็ดสิบเอ็ดครับ
ออกมาแล้วเขาก็ยืนรออยู่กับแฟนเขาพอดี
ไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะต้องการตามไปต่อว่าเขาที่บ้าน
เพราะว่าก็คุยกับที่วินเรียบร้อยแล้วครับ
ไทยเจ๋งสุดแล้วเหรออันเนี้ยตีเจ๋งสุดแล้วเหรอครับ
มีแค่นี้เหรออะไรประมาณนี้คืออะไรครับ ก็ผมบอกว่า ถ้าขอ

คนแถวนั้นเขาบอกว่าพี่มีพฤติกรรมชอบดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ชอบโวยวาย

และพวกรถอะไรพวกนั้นอันนี้จริงไหมคะ
มีบ้างเล็กน้อยครับ
ตอนแรกที่มีเรื่องเขาบอกเลยนะไปตามหาคนที่เจ๋งที่สุด
ใช่ นี่ ใช่ นี่คนเดียวกันจริงเหรอดอมซ้ายกับขวา

ใช่แล้วรู้ไหมคือพอหลังจากขอโทษขอโพยแล้วนะ
ตำรวจให้วินที่เคยแบบเจ๋งเคยเก่ายกมือไหว้ขอโทษ
แต่ตอนนั้นดูสีหน้าของคุณบีนะนี่ตอนไหว้ขอโทษแล้ว
คุณบีก็ดูยังกังวลอยู่แหละเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยคุณบี
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุคือตัวฝั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็พยายามจะถามให้ได้

คุณบีก็เลยกังวลไงว่าเขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่า
แล้วเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจสอนอดอนเมืองเนี่ย
ต้องแจ้งข้อหากับวินคนนี้โดนเรื่องเสพยาเสพติด

แล้วตรวจสอบความผิดเรื่องการใช้รถมอเตอร์ไซค์ใบอนุญาตด้วย
หากพบว่าผิดกฎหมายข้อไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมีมีการแจ้งเพิ่มต่อไป
รู้ไหมคนที่เขาดูแลวินตรงเนี้ยเขา บอกว่าก่อนหน้าเนี้ย อืมอืม
เคยสั่งพักงานไปแล้วรอบนึงนะ รอบนั้นคือเหมือนกับเมาอะกินเหล้า อ๋อเหรอ อ้า
แล้วก็สั่งพักงานแล้วเนี่ยเพิ่งให้กลับมาทำ

ก็นั่นน่ะสิ พี่เบิร์ต และไอ้วินตรงนี้เนี่ยนะ ครั้งนี้ทำยังไง
พี่เชื่อป่ะทั้งหมดของจำนวนวินประมาณกว่าครึ่ง
เป็นวินเถื่อนไม่ได้มีใบอนุญาตอย่างถูก
ตำรวจรู้ยังครับ ตำรวจรู้ยังต้องรู้แล้วนะคราวนี้ต้องรู้แล้วนะ ก็นี่ไง
นี่ไง เดี๋ยวต้องดำเนินการต่อด้วยค่ะโอ้โ ห
ฝากกรมการขนส่งทางบกอีกแรง
ตั้งวินเออดูไม่มีอะไรบ้างเนี่ย